ส่วนเรื่องนี้เรื่องออนไลน์อีกเหมือนกัน
ไปขอความช่วยเหลือจากทนายความค่ะ
เพราะว่าเงินในบัญชีของเขาที่ผูกไว้กับแอปนี้เนี่ยนะคะ
ถูกถอนออกไปทั้งที่ไม่มีการซื้อสินค้านะคะ
ก็มีคนได้รับความเสียหายเนี่ยสูญเงินรวมกันแล้วเป็นล้านบาทนะคะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ก็เลยต้องมาดูค่ะว่าเกิดจากอะไร
แล้วจะเอาผิดใครได้บ้างใครต้องรับผิดชอบค่ะ
ผู้เสียหายกว่าสิบคนเอาเอกสารหลักฐานการแจ้งความ
เอกสารยอดเงินจากบัญชีธนาคารที่ถูกหักเงินอัตโนมัติ
ไปขอความช่วยเหลือแนวทางกฎหมายกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
เพราะว่าเขายืนยันบอกเขาไม่ได้มีคำสั่งซื้อสินค้า
แอปพลิเคชันแต่ว่าเงินในบัญชีธนาคาร
ผูกไว้เพื่อชำระสินค้าเนี่ยมันถูกตัดจ่ายอัตโนมัติ
จำนวนหลายหมื่นบาทต่อคนโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
นี่คือหลักฐานนะคะอย่างเช่นคุณตั๊กกี้
คุณตั๊กกี้เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะคะบอกว่า
เธอเนี่ยเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายสินค้ากับบริษัทช้อปปี้
ทางบริษัทบังคับให้ผู้ขายผูกบัญชีกับธนาคาร
กับแอปช้อปปี้ต่อมาเนี่ยพบความผิด
เมื่อยอดเงินธนาคารส่วนตัวถูกหักไปอัตโนมัติ
รวมทั้งหมด สี่ ครั้งยอดเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
พอทวงถามไปที่บริษัทก็พยายามขอให้บริษัทและธนาคาร
อายัดเงินจำนวนนี้เพราะว่าเขาไม่เคยสั่งซื้อสินค้า
แต่บริษัทปฏิเสธบอกคืนเงินให้ไม่ได้
อ้างว่าเป็นรายการซื้อสินค้าออนไลน์ที่ไม่เข้าเงื่อนไขการคืนเงิน

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภทบัตรเติมเงินเกมออนไลน์
เขาบอกตัวเขาเองไม่เคยมีบัญชีเล่นเกมออนไลน์อะไรค่ะ
ว่าขอให้มาดูเคสนี้แล้วขอเงินคืนเพราะโดยตามเงื่อนไขเนี่ยผู้ขายหรือว่าผู้ซื้อเนี่ยสามารถเรียกร้องเงินคืนได้ถ้าเกิดในกรณีรับสินค้าแล้วไม่ถูก
ต้องหรือไม่ได้สั่งไม่ตรงตามปกหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในเคสเนี้ย Shopee บอกว่าไม่สามารถทำให้เราได้ เพราะเป็นสินค้าออนไลน์ ร้านค้าที่แพ็ค
เนี่ยค่ะก็ยังไม่รู้ว่าใครจะต้องรับผิดชอบนะคะ
ส่วนคุณเอกราชปั่นแก้วผู้เสียหายอีกรายนึงนะคะ
บอกว่าเขามียอดเงินหักบัญชีสิบแปดครั้ง
ระยะเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะ
โอ้โหเร็วมากแล้วยอดเงินเนี่ยรวมไปกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
ร้านที่หักบัญชีเป็นร้านที่ขายบัตรเติมเงินเกมออนไลน์เหมือนกันนะคะ
ส่วนร้านค้าที่พบว่ามีการหักบัญชีการซื้อขายไปโดยอัตโนมัติเนี่ย
ทนายรณรงค์บอกว่าตอนนี้พบผู้เสียหายกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเลยมากกว่า ห้าสิบ คน
มูลค่าความเสียหายรวมแล้วกว่าหนึ่งล้านบาท
กรณีนี้นะคะทนายบอกว่าเข้าข่ายกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
แม้ว่าผู้เสียหายเป็นผู้เปิดบัญชีกับธนาคาร
แต่เมื่อมีผู้แอบอ้างเป็นเจ้าของบัญชีไปทำธุรกรรมการเงิน
ธนาคารจำเป็นต้องรับผิดชอบเพราะว่าเคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกาเทียบเคียงคดีเอาไว้ค่ะ